ภาพรวมการลงทุนแล้วก็บรรยากาศการเตรียมความพร้อม
ทิศทางการลงทุนจากนี้ไปจับทิศจับตาจับทางอะไรบ้างนะครับ
เราพูดคุยกันในช่วงนี้กับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค
ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน
และอีกหนึ่งท่านนะครับเช่นเคยครับคุณสินธนันบุญยอด
ทั้งสองท่านนี้นะครับติดตามพร้อมกันในช่วงครอบครัวบัวหลวงครับ

สวัสดีครับคุณคิงแล้วก็สวัสดีครับคุณปิ๊ก

เช้าวันจันทร์อย่างนี้มาติดตามรายการ Econ Index

นะครับจับตาดูเศรษฐกิจหน่อยช่วงนี้โอ้โห
ดูตลาดหุ้นอื่นนะ

เพราะฉะนั้นลงทุนก็เลยรู้สึกว่าเศรษฐกิจจะไปดีไม่

เมื่อวันศุกร์นี้ตลาดหุ้นปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่จุดห้าเก้า จุดนะครับ
ก็จริงนักลงทุนในแต่ละกลุ่มเนี่ยก็ดูแล้วไม่ค่อยทำอะไรเท่าไหร่นะครับ
ซื้อขายกันบางตาหน่อยนะ
แต่ลงทุนต่างชาติยังคงซื้อสุทธิอยู่นะครับสองร้อยแปดสิบกว่าล้านนะครับ
ก็คงเป็นงบทั้งปีนะฮะ ประกาศออกมาตอนนี้ก็ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มประกาศออกมาแล้ว
ละเหลืออีกประมาณสักยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ หลาย ๆ ตัวก็เริ่มเตรียมแจกปันผลแล้วใช่ไหมคุณปิ๊ก
ใช่ครับ นักลงทุนหลายๆท่านก็เริ่มรับทรัพย์เข้ากระเป๋าแล้ว
บางคนก็อัดทยอยเทขายทำกำไรออกมาบ้าง
ครับ เพราะว่าก็หลายตัวก็กำไรเป็นไปตามคาดบ้าง ไม่เป็นไปตามคาดบ้างแต่โดยเฉลี่ยทั้งตลาดแล้วคือกำไรก็ตามคาด

ส่วนที่เติบโตมาค่อนข้างดีก็จะเป็นในแง่วอลุ่มนะก็คือในเรื่องของกลุ่มที่เกี่ยวข้องพลังงานเพราะราคาน้ำมันเนี่ยปรับขึ้นขึ้นมาครับ
แต่กลุ่มที่รู้สึกว่าจะอ่อนแรงหน่อยเมื่อวันศุกร์ก็คือกลุ่มก่อสร้าง

นะครับน่าติดตามเหมือนกันนะครับว่ากลุ่มก่อสร้างนี่รู้สึกปีนี้น่าจะเป็นไฮไลท์เลยนะ
เพราะว่าในกลุ่มของภาครัฐที่จะลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นการก่อสร้างถูกไหมคุณปิ๊ก
ใช่ครับ โครงสร้างพื้นฐานต่างๆ นะครับ
นะครับแต่จริงเนี่ยในต่างประเทศเขาก็ดูแบบนิ่งเหมือนกัน
แต่ว่าดาวโจรหรือที่อเมริกาเนี่ยนะครับก็บวกต่อเนื่องนะ๑๑วันบวกต่อเนื่องโอ้โหหายากนะ

นะครับก็ก่อนอันนี้เขาบอกว่าตั้งแต่คุณทรัมป์เข้ามาเนี่ย

ทำให้ตลาดหุ้นของอเมริกาเองมีความคึกคักต่อเนื่อง
แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจับตานะครับในคืนวันอังคารที่จะถึง

ทรัมป์เองก็จะมาประกาศนโยบายใช่ไหม

อยากจะทำนู่นทำนี่จัด
จะมาดูว่าแถลงการกับทางสภาแล้วเนี่ยจริงจังมากขึ้นแล้ว

นักลงทุนฝั่งอเมริกาเองเนี่ยที่ชื่นชอบแน่นอน
ก็คือเรื่องนโยบายภาษีที่เขาบอกว่าเขาจะปฏิรูปนะ

อะนะฮะ ลดภาษีให้คนอเมริกัน ทั้งนิติบุคคลทั้งบุคคลธรรมดานะ ครับก็จะ ทำให้ ลดภาษีให้นิติบุคคล อืมนะครับ
การลดภาษีเนี่ยบ้านเราเคยทำนะคุณเน ทนะครับพอ การลดภาษีเนี่ยแน่นอน ใช่ อ๋อ

เออกำไรอยู่เฉยก็เงินเข้ากระเป๋าบริษัทมาก

ซึ่งขณะนี้เองก็จะทำให้การลงทุนนะในฝั่งอเมริกาเนี่ยดูถ้าเขามีกำไร
ก็มีโอกาสที่เขาจะขยายกิจการมากขึ้นได้
แต่ในการจับจุดเศรษฐกิจนะครับ
ยกตัวอย่างวันนี้คุณคิงพูดถึงราคาสับปะรดบ้านเรา
ตอนนี้ราคาลดลงใช่ไหมนะครับ
ในการจับจุดเศรษฐกิจเนี่ยอันดับที่หนึ่งที่คุณต้องเข้าใจก่อน
ความต้องการซื้อความต้องการขาย
อย่างสับปะรดเนี่ยเขาจะเป็นฤดูใช่ไหมเขาเรียกเป็นฤดูใช่ไหม
เป็นสินค้าเกษตรไงสินค้าเกษตรก็มีฤดูกาลนะมากเนอะ
ช่วงนู้นน้ำดีผลผลิตมากแห้งแรงผลผลิตน้อยอะไรอย่างเงี้ย ใช่หรือว่าคน
ปลูกเยอะ คนจะขายเยอะราคาก็จะตกนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณต้องพยายามปรับตัวในโลกยุคปัจจุบัน
เนี่ยก็คือต้องปรับปรุงคุณภาพสินค้าใช่ไหมคุณปิ๊ก
ปรับปรุงคุณภาพและเพิ่มมูลค่าสินค้าด้วย
เช่นในการที่จะให้มูลค่าสินค้าสับปะรดอะไรอย่างนี้
สินค้าเกษตรเนี่ยนะแพงมากขึ้นก็อาจจะต้องมีการแปรรูป
หรือถ้าเกิดคุณไปกระตุ้นให้เขาออกนอกฤดูได้ไหมคุณปิ๊ก
มีราคาสูงขึ้น คือแต่ถ้าช่วงฤดูที่เขาออกตามตรงฤดูกาลของมันเยอะมันล้นตลาด ราคาก็มีโอกาสที่จะปรับลง ครับ ใช่ นะครับหรือคุณเป็น
ริษัททำสับปะรดส่งออกใช่ไหมอยู่ดีรัฐบาลมาลดภาษีให้กำไรจะดีขึ้นไหมคุณปิ๊ก ก็กำไรต้องดี
ขึ้นดิเพราะว่าก็จะส่งออกได้ง่ายขึ้นด้วยนะเพราะราคาถูกลง
แต่ความเสี่ยงของตลาดตอนนี้นะครับ
ก็คือในส่วนของอัตราดอกเบี้ยที่มีทางเฟสใช่ไหม
บอกว่าตัวเลขดีหน่อยก็อาจจะกดดันตลาดอยู่ในช่วงหนึ่ง
มีส่วนหนึ่งเชื่อว่าในการประชุมครั้งมีนาเนี่ย
ของธนาคารกลางสหรัฐเองมีโอกาสเหมือนกัน
แต่ยังโอกาสน้อยมากกว่าคงคือยังไม่รีบขึ้น ยังไม่รีบขึ้น
แต่ก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ย

ดูอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นก็ใครมีกำลีกำไรก็ดูนิดนึง
กลับมาสู่บ้านเราคุณปิ๊กตอนนี้มีโครงการพิเศษที่โอ้โหทุกคนต้องพูดถึง
ระเบียงเศรษฐกิจ ตะวันออก ตะวันออก
ของทางรัฐบาลที่จะพยายามหาอะไรใหม่การลงทุนใหม่ให้กับประเทศไทย

หลักคือมีถึงห้าโครงการนะคุณปิ๊กเงินลงทุนนี่โอ้โหสามถึงสี่แสนล้าน

เพราะว่าไม่ใช่แค่ปีนี้ปีเดียว เขาจะต่อเนื่องไปถึงสาม ครับ
ยาวเลยก็จะให้นโยบายตรงนี้ก็คือจะให้สิทธิประโยชน์กับบริษัททั้งในและต่างประเทศ

คือเติบโตแบบปุ๊บขึ้นมายกระดับการเติบโตนะครับ
ก็ต้องอาศัยกลุ่มที่เป็นไงบ้างนะมีกลุ่มอะไรบ้างที่เขาสนับ
จะยกระดับเป็นท่าอากาศยานานาชาติ
ก็ต้องใช้เงินลงทุนค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพื่อว่ารับผู้โดยสารใช่ไหม ใช่ครับ
อย่างคุณเราเราเพิ่งกลับมาจากเวียดนาม คนใช้เครื่องไม้เครื่องบินเยอะไหมคุณปิ๊ก แน่นทีเดียวนะ โอ้ แล้วที่เวียดนาม ใช่แล้วที่เวียดนามคนก็เยอะเหมือนกัน นะครับที่สนามบินที่นั่นก็คนใช้เยอะเหมือนกัน นะครับอันดับที่สองก็คือโครงการรถไฟ โอ้โหแน่นทีเดียว แน่นทีเดียว ก็ต้องมีการขยายอะ ใช่ ครับ

วันนี้เงินลงทุนนี้ หนึ่งจุดห้า แสนล้านนะ ครับ

อันดับที่สามนี่ท่าเรือแหลมชะบังระยะที่

นี่ก็มือลงทุนนี่ แปดหมื่นแปดพัน กว่าล้าน
โอ้โหนี่บนฟ้าลางน้ำอีก

นะครับอย่างเช่นพวกยานยนต์ชิ้นส่วนปิโตรเคมีภัณฑ์ ครับ
ก็คือจะเป็นใช้เทคโนโลยีด้วย
เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีเทคโนโลยีในระดับที่ค่อนข้างสูง
ใช่การแพทย์แบบครบวงจรอะไรนี้นะครับ

จะเป็นช่วยทำให้การเติบโตของเศรษฐกิจไทยเราเองเนี่ยนะครับ
ถ้าเอาจริงนะการลงทุนใหญ่บ้านเรานี่ก็

ถ้ามีตรงนี้เข้ามาก็จะทำให้การลงทุนนะคึกคักมากขึ้น มากขึ้น

เพราะฉะนั้นลองเห็นภาพมานึกภาพดูว่า

ก็คือเศรษฐกิจทางการภาคตะวันออก

การเติบโตไปในจุดอื่นของประเทศ
ใช่ที่แน่นะถ้าเกิดลงทุนขนาดนี้นะ
ที่ทางแถวภาคตะวันออกนี่เตรียมยิ้มรับเลยใช่ไหมคุณปิ๊ก

นะครับ เพราะฉะนั้นต้องจับตาหรือติดตาม

ขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณปิ๊กและก็คุณเน็ตด้วยนะครับ

จับทางการลงทุนจะดูปัจจัยอะไร
จะวางแผนจะใส่เงินลงทุน
หรือว่าจะต้องรอดูวิธีการกลยุทธ์ยังไงบ้าง